เอาติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะฮะมีเหตุการณ์ที่มีหนุ่มพม่าคนหนึ่งคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์แต่ว่าเมาแล้วขี่ครับไปชนกับรถจักรยานยนต์ของหนุ่มไทยคนหนึ่งแน่นอนนะฮะรถเก๋งที่เขาขับตามหลังมาเขาเบรกไม่ทันก็เหยียบซ้ำทำให้หนุ่มไทยนั้นเสียชีวิตคาที่นะครับไปดูคลิปเหตุการณ์นี้อันนี้เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจากกล้องหน้า
กันอยู่แล้วมีคนล้มกลิ้งมาอยู่กลางถนนเบรกไม่ทันเหยียบทับไปอีกครับ คนโดนเหยี
คือเป็นผู้ชายไทยเสียชีวิตคาที่เลยนะฮะตำรวจโรงพักหาดใหญ่ก็ไปตรวจสอบ
มีคนเจ็บหนึ่งคนเป็นนุ่มพม่าโอ้โหอาการนี่เมาแอเมาหนักพูดจะไม่รู้เรื่อง
แล้วเขาก็บาดเจ็บด้วยปากฉีกเลือดอาบเลยแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานว่านุ่มคนนี้เป็นนุ่มพม่าแล้วชื่ออะไร
มาจากไหนนะฮะส่วนผู้เสียชีวิตเป็นนุ่มไทยชื่อนายโชคอรุณรักทองครับ
สภาพศพเนี่ยศีรษะแตกละเอียดครับเพราะว่าถูกรถทับ
แล้วก็รถจักรยานยนต์เขาก็ล้มอยู่ใกล้กับร่างที่พบนี่แหละนะครับ
ในช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นว่าเกิดการชนกันได้อย่างไรระหว่างหนุ่มไทยกับหนุ่มพม่าเนี่ย
ไม่รู้ใครชนใครก่อนแหละแต่ว่าจากการดูอาการน่าจะเป็นนุ่มพม่าเพราะว่าเขาเมามา
เมาแล้วขับน่าจะเป็นตัวหลักสาเหตุหลักทำให้เกิดอุบัติเหตุเลย
แล้วรถเก่งเขาขับตามมาเขาก็ไม่เห็นก็เหยียบซ้ำไปจนมีผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็จะมีการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดต่อไปครับ